เลี้ยงหมาดุต้องดูแลให้ดีเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
หมาพิษบูสองตัวตัวเบอร์เริ่มเลยนะหน้าตาก็ดุเลยนะฮะ
มันหลุดมาจากข้างบ้านแล้วมันวิ่งเข้ามาอยู่ในร้านขายของชำ
จนกระทั่งกัดน้องของเจ้าของร้านขายของชำได้รับบาดเจ็บ
คุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดภายในร้านเนี่ยจับภาพระทึกนี้ได้นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคลิประทึกที่เกิดขึ้นภายในร้านขายของชำ
น้องผู้ชายคนนั้นไหมเดินไปอยู่ในร้านตัวเองนะ
หมาจากที่ไหนมันวิ่งเข้ามาแล้วน้องเขาพยายามป้องกันตัว

ป้องหมาหาที่ที่จะป้องกันเขาให้ได้นะครับ
คมเขี้ยวคุณดูสิแล้วน้องเขานะ
หลุดไปถึงตรงสุดทางตรงนี้จุดนี้
หมามันเข้ามาน้องเขาเอามือเนี่ยโอ้โหคอยทุบคอยตีหมานะฮะ
และยังโชคดีนะเขาหลุดออกมาจุดตรงนี้ได้นะครับ
จนกระทั่งสามารถเข้าไปหลบหลังประตูได้
คุณผู้ชมระทึกแค่ไหนและขณะเดียวกันนะฮะ
เห็นผู้หญิงอีกคนไหมฮะที่กำลังจะเปิดประตูเข้ามาภาย
ในร้านขายของชำนี่กำลังจะเปิดประตูเข้ามา
ร้านขายของชำของเธอเองเอ้า หมาที่ไหนอยู่ในร้าน
รีบวิ่งออกไปจนกระทั่งสามารถที่จะรอดพ้นจากคมเขี้ยว
ของพิษบูทั้งสองตัวได้เช่นเดียวกัน คุณผู้ชมดูสิฮะ
ผู้หญิงคนนี้เพิ่งกลับมาจากธุระนอกบ้าน
เปิดประตูเข้ามาตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีหมาพิษบูสองตัวเนี่ย
อยู่ในบ้านจนได้ยินเสียงลูกชายตะโกนแม่หนีไป
แม่หนีไปอย่าเข้ามาเป็นจังหวะเดียวกันที่หมาสองตัวกระโจนออกมา
แล้วจะขย่ำเธอเธอก็เลยวิ่งออกประตูได้ทันนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ หลังเกิดเหตุนะเธอโทรแจ้งตำรวจ
แล้วหมาพิษบูตัวสองตัวนี้มันเป็นของใครคุณข้างบ้าน
ใช่มันหลุดมาไง มันหลุดมาเจ้าหน้าที่ต้องมาจับหมาพิษบูสองตัวไป
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพาลูกชายของเธอไปที่โรงพยาบาล
เย็บแผลแล้วก็ต้องฉีดยาหลายเข็ม
คุณผู้ชมดูสิน้องเขาพยายามอันตัวรอดนะก็ถูกคมเขี้ยวอยู่เหมือนกันนะครับ
ก็ชกไปเต็มแรงเหมือนกันทั้งชกทั้งพยายามปัดป้องเอาเท้าเตะทำทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่นะครับคลิปนี้นะฮะถูกนำมาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับ
พร้อมกับเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะฮะผู้หญิงที่เมื่อกี้เห็นไหม
เปิดประตูเข้ามาเนี่ยเล่าแบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณสามวันก่อน
บ้านของเธอเป็นตึกแถวเปิดเป็นร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่แถวถนนเพชรเกษมกรุงเทพ
บูสองตัวของเพื่อนบ้านพังรั้วเข้ามาในบ้าน
ตอนแรกลูกชายของเธอได้ยินเสียงดังจึงมาดูตอนที่น้องเขาเดินไปดูนะ
พิษบูวิ่งมารุมกัดทันทีแม้พยายามดิ้นหนีและเตะต่อยป้องกันตัว
แต่ก็ถูกหมากัดเข้าหลายแผลจนเลือดสาดจนอาศัยจังหวะวิ่งหนีออกมาอีกทางประตูได้
ส่วนเธอก็เพิ่งกลับมาจากธุระนอกบ้านเปิดเข้ามาเอ้าหมามาพอดีแล้วลูกชายตะโกนเตือน
เธอก็เลยวิ่งหนีออกไปได้นะครับเธอบอกว่าโอ้โหไม่คิดเลยว่าเรื่องมันจะเกิดขึ้นนะครับ
เรื่องค่าเสียหายมีการพูดคุยกับเจ้าของพิษบูในเบื้องต้นบ้างแล้ว
ซึ่งเธอไม่ได้ติดใจในเรื่องเงินเพียงแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ต้องอยู่แบบหวาดระแวง
เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เจ้าหมาพิษบูของเพื่อนบ้านจะหลุดออกมาอีก
ก็เลยอยากให้คนเลี้ยงหมาเนี่ยเลี้ยงหมาดุหมาใหญ่แบบนี้ช่วยเห็นใจคนอื่นด้วย
ถ้าอยากเลี้ยงต้องดูแลให้ดีอย่าให้เกิดเหตุการณ์หมาหลุดแบบนี้อีกนะครับ
คุณผู้ชมฮะผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนี้แล้วก็ขายของชำตรงนี้ด้วยนะฮะ
ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลท้ายหาดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามครับ
ริมถนนสายสมุทรสงครามปากท่อไปพบกับคุณยายพรศรีนะอายุเจ็ดสิบหกปีนะครับ
เล่าให้ฟังว่าเธอเป็นพี่สาวเจ้าของร้านและเป็นป้าของน้องผู้ชาย
ของผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับส่วนเจ้าของร้านเนี่ยยังไม่เข้ามานะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสามวันที่ผ่านมา
ผู้บาดเจ็บเป็นลูกชายเจ้าของร้านอายุแค่สิบหกเองต่อทาง
ได้มีการติดต่อทางเจ้าของสุนัขนะฮะแล้วก็มาเจรจาก่ายเกลี่ยกันนะครับ
เจ้าของสุนัขเขาก็พร้อมรับผิดชอบแล้วก็จ่ายค่าทำขวัญไปแล้วล่ะนะครับ
ทีนี้ทางเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ย
บอกว่าเมื่อปีที่แล้วหมาสองตัวเคยกัดพระสงฆ์จนได้รับบาดเจ็บ
อาการสาหัสเหมือนกันต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าไปแล้วนะคุณนะ
ดังนั้นทั้งสองเหตุการณ์ทั้งหมาที่กัดพระสงฆ์กับหมาที่บุกเข้ามาที่ร้านเนี่ย
โอ้โหเจ้าของสุนัขพิษบูเนี่ยจำต้องดูแลสุนัขสองตัวนี้ให้ดีกว่านี้ครับ
ไหม ที่มันเคยกัดพระมาแล้วจริงไหม กลัวครับ จริงจริงจริง กัดสาหัสเลยอะ แล้ว พี่ถ้าพี่หรือถ้ากลัวจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าเกิดมันมากัดพี่ทำยังไงอะ ถ้ากัดผม ไม่รู้ว่าใครจะช่วยอะไรผมได้อะ ใช่ป่ะ เพราะกฎหมายคุ้มครองหมา อ่า แต่ผมนี่ไม่รู้ใครรับผิดชอบ ใช่ ไม่คุ้มครอง
โอ้โหตอนนี้ชาวบ้านภาวะนะครับคุณผู้ชมฮะน่าสนใจตรงพฤติกรรมการบุกเข้ามาของพิษบูสองตัวนี้นะครับ
คุณผู้ชมลองดูให้ดีนะฮะพฤติกรรมตอนมันเข้ามามันเป็นไงคุณ
มันวิ่งเข้ามาในร้านนี้แต่มันแกว่งหาง ตกลงมันจะมาเล่นหรือมันจะมายังไง ค่ะ
อันนี้เอาจริงก็อยากฟังคนที่แบบอาจจะเลี้ยงหมาพิษบู และเป็นผู้รู้
ใช่คอมเมนต์มาบอกก็ได้เพราะว่าบางทีเราอาจจะเข้าใจว่าหมากระดิกหางใส่วิ่งเข้าใส่เนี่ยอยากจะเล่นด้วย
อยากจะเล่นกับเจ้าของหรือคนนั้นคนนั้น แล้วพอมันเห็นคนมันกระดิกหางวิ่งเข้าใส่นะฮะ
แล้วเนี่ยมันพยายามกระโดดนะฮะแล้วก็งับครับแล้วก็ไล่ต้อนฮะ
แต่พฤติกรรมของมันก็คือยังแกว่งหางตลอดเวลานะครับ
ดูพฤติกรรมต่อไปคุณพอมันกระโดดกัดนะฮะตัวผู้ชายเนี่ยพยายามต่อสู้นะครับ
แล้วหมาเนี่ยมันเดินตามผู้บาดเจ็บเลยแต่แกว่งหางตลอดเวลานะครับ
นี่ฮะพฤติกรรมบางส่วนที่เราก็อยากรู้นะคุณสรุปแล้วการแกว่งหางเนี่ย
มันเป็นการที่จะเล่นหรือจริงสุนัขต่างนานาสุนัขพันธุเวลามันจะกัดมันก็แกว่งหาง
นี่ครับผู้หญิงคนนี้เข้ามามันก็แกว่งหางวิ่งเข้ามาหูตั้งด้วยนะฮะ
ทำให้ผู้หญิงคนนี้พยายามต้องออกนอกประตูไป
คุณผู้ชมเนี่ยพฤติกรรมทั้งหมดของมันนะครับที่เราเอามาวิเคราะห์ให้ดูนะคุณนะ
มีผู้รู้คนไหนเนี่ยบอกต่อกันมาหน่อยสิฮะว่าพฤติกรรมของสุนัขที่เราบอกว่ามันแกว่งหางเข้าหาเนี่ย
ตกลงแล้วตอนนั้นมันดุหรือมันจะเล่น เอออันนี้อยากรู้นะครับ ค่ะ